ดูเรื่องนี้กันต่อค่ะคือเป็นเรื่องของสามีคนหนึ่ง
ไม่รู้โมโหอะไรยังไงกลับมาบ้านปรากฏว่าเมียไม่อยู่
อะเมียออกไปข้างนอกแล้วจังหวะเมียกลับมา
คือตอนที่ตัวเองมาถึงบ้านเมียไม่อยู่ตัวเองเข้าบ้านไม่ได้ไง
เข้าไม่ได้ก็โมโหฟาดงวงฟาดงาเมียกลับมาโมโหจะปรีเข้าไปทำร้ายเมีย
ปรากฏก็เพื่อนนะเอาจริงก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องด้วยรู้จักกัน
พยายามเข้ามาห้ามแล้วเขาจะเข้าไปทำร้ายเพื่อนรุ่นน้องคนนี้
สุดท้ายเพื่อนรุ่นน้องคนนี้ก็ใช้มีดเนี่ยแหละค่ะแทงสวนกลับมา

เขตวัฒนากรุงเทพนี่เอง เกิดตอนประมาณตีสามของช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพอเจ้าหน้าที่รับแจ้งไปถึง
ก็ไปเจอกับร่างของนายสุธิจารุมาศค่ะหรือว่าในหนึ่งอายุสามสิบแปดปี
เขามีอาชีพขี่วินรับจ้างนะคะ
สภาพนอนหงายจมกองเลือด แล้วเขานี่ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายหนึ่งแผลนะคะทราบ
ต่อมาคนก่อเหตุ คนก่อเหตุคือนายเฟาค่ะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หรือว่านายกรพัฒน์รมรี
ไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวแล้วก็มีมีดพับเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุอยู่ด้วย
ตำรวจสนคลองตันก็เลยคุมตัวไปสอบปากคำแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีค่ะนี่นะคะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
อ้าวแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะโอ้นะถึงขั้นแทงกันมีปัญหากัน
แค่เข้าห้องไม่ได้จริงหรือเปล่า
ทางด้านของเมียคนตายค่ะนางสาวสริญญารวยศิลป์หรือว่าคุณฟ้า
ฟ้าเล่าแบบนี้นางสาวฟ้าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับลูกชายเนี่ย
อายุประมาณขวบเศษเองก็ออกไปข้างนอกไปหาอะไรกินพาลูกไปกินไก่ทอด
ส่วนสามีก็ไปทำธุระที่บ้านแม่แถวๆย่านหนองจอกก็กลับมาคงจะไม่เจอเธอกับลูกนั่นแหละ
แล้วสามีโมโหเข้าห้องไม่ได้แล้วก็ไม่เห็นจะโทรมาหาก็พยายามใช้ไขควง
งัดประตูห้องแต่เธอเดาว่าคงจะงัดอยู่หลายรอบแล้วมันเข้าไม่ได้
จังหวะนั้นเธอกับลูกกลับมาพอดีค่ะแล้วสุดท้ายพอเห็นเธอกับลูกมา
อ้าว พอสามีตัวดีไปถีบรถมอเตอร์ไซค์จนล้ม จังหวะนั้นเธอเห็นท่าไม่ดีแล้ว
สุดท้ายนายชานรงค์ค่ะและนายกรพัฒน์นะหรือนายเฟาเนี่ย
คนก่อเหตุเข้ามาเห็นเหตุการณ์พยายามเข้าไปช่วยห้ามแต่สามีเธอไปพลานใส่แล้วปรี
จะเข้าไปทำร้ายเหมือนจะเอาไขควงเนี่ยไปแทงเพื่อนรุ่นน้องคนนี้
ตัวนายผู้ก่อเหตุที่ใช้มีดแทงเนี่ยก็บอกว่าพยายามป้องกันตัวเอง
ชักมีดพับที่พกติดตัวมาแทงสวนกลับไปที่สามีของเธอ
เลยทำให้สามีเนี่ยล้มฟุบลงไปกองกับพื้นแล้วเสียชีวิตค่ะ
คุณบอมอภิวัตของเราลงพื้นที่นะคะก็ไปเจอกับทางด้านของนางสาวฟ้า
ก็เมียคนตายนี่แหละค่ะเธอก็บอกว่า
ปมเหตุเนี่ยน่าจะมาจากเพราะที่
คนตายสามีเธอโมโหที่กลับมาห้องแล้วไม่เจอเธอ
จริงแล้วเนี่ยโดยปกติสามีก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนโมโหง่ายอยู่แล้ว
ตอนเกิดเหตุยืนยันว่าสามีไม่ได้เมาและเข้าใจว่าสามีโกรธ
ก็รู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะ
เพราะคนที่ก่อเหตุจริงก็เป็นคนที่รักเคารพกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
สนิทกันตัวเธอไม่โกรธคนก่อเหตุเลย
เพราะเข้าใจว่าต้องการพยายามเข้ามาช่วยห้ามปราม
ตอนนี้สงสารลูกมากกว่าเพราะลูกติดพ่อมาก

ไม่โกรธหรอกก็เข้าใจแหละ ทุกคนอะ
คุยกันแล้วเจอแล้วเจอเขาที่สอนอ
ก็คือมันก็อยู่กันด้วยกันมาเนอะรู้จักกันมานานแล้วอะ
แต่ก็เข้าใจแต่มันพลาดพังมือกัน

นี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกคนที่น่าสงสารที่สุดก็น่าจะเป็นลูกนะคะ
ทางด้านเพื่อนคนตายแหละที่ชื่อว่านายชันโรงแก้วพิลาบอกแบบนี้
ก็คล้ายกันกับข้อมูลที่ตัวภรรยาคนตายบอกนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นว่าเนี่ยภรรยาของคนตายกับลูกเขาออกไปข้างนอกกัน
อย่างที่บอกนะคะอะทีนี้กลับมาตายกลายเป็นเนี่ยผู้ตายเนี่ยกำลังงัดประตูอยู่
จังหวะนั้นคือเมียของคนตายคือพี่สาวเขานั่นแหละ
บอกว่ากำลังจะจอดรถโอ้ตายแล้วสามีของพี่สาววิ่งมาถีบเลย
แล้วมาถีบรถด้านหน้าจนล้มนั่นแหละแล้วมีปากเสียงกัน
เฟาเองคนที่เป็นมือมีดนั่นแหละก็คือมาเห็นเหตุการณ์พยายามเข้าไปช่วยนะคะ
แล้วมันเลยกลายเป็นว่ามีปากเสียงลงไม้ลงมือกัน
จังหวะนั้นแหละตอนที่ถูกแทงเนี่ยเขาบอกว่าเกิดเหตุการณ์เขาไม่เห็นจริง
แต่รู้อีกทีก็เห็นทางด้านของพี่เนี่ยสามีของพี่สาวเนี่ยล้มลงไปกองกับพื้นแล้วค่ะ
รู้อีกทีก็ตอนที่มันหน้าห้องมันถึงผมก็ยืนดูมันเดินผ่านผมเนี่ยผมก็
ยืนตรงนั้น เขามันก็ เป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ กับคนที่เรารู้จักทั้งคู่ ก็

ก็อยู่ด้วยกันมากี่ปีครับผมก็เหมือนพี่เหมือนน้องอะ
ทีมข่าวของเราเลยไปที่สุเหล่าบ้านรอนนะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาของคนตายนะคะ
เมียผู้ตายเองก็มาดูศพแล้วก็ร้องไห้โศกเศร้า

ก็บอกแบบนี้ว่าเมื่อวานนี้นะคะประมาณทุ่มหนึ่ง
ลูกชายเนี่ยจริงก็ออกไปวิ่งวินรถมอเตอร์ไซค์มา
เพราะเขาเป็นวินรับจ้างอะนะก็จริงมาหาเธอที่บ้านด้วยจะมากินข้าว
ก็ไม่คิดว่าไอ้มื้อที่จะมากินข้าวมื้อนั้นเนี่ยมันกลายเป็นมื้อสุดท้ายของลูกก่อนเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้ลูกมาช่วยทำความสะอาดบ้านที่ซื้อไว้ที่หนองจอก
ก็ไม่ได้มีการหยิบจับโทรศัพท์มือถืออะไรใดเลยก็คงไม่ได้โทรหาเมีย
แล้วระหว่างที่เขาบอกว่านะกลับไปที่บ้านก็คงเห็นว่าเมียไม่อยู่นั่นแหละนะคะ
จนประมาณสองนาฬิกาเห็นลูกสะพ้ายเนี่ยนะคะโทรมาบอกว่าอ้าวทำไมลูกชายไปถูกแทงจนตายได้ล่ะ
ส่วนกับคนก่อเหตุมือมีดเนี่ยยอมรับว่าแม่บอกนะแม่โกรธ
แม่ยังทำใจไม่ได้แม้จะพยายามเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ก็รู้อยู่นะคะแก่ใจแล้วว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อน

ก็เมื่อคืนเขาไปแต่นี่ไม่ได้คุย
คือไม่อยากมองไม่อยากเห็น ไม่อยากพูด

ถ้าเขาอยากจะมาขอโทษขออะไรนี่ให้อภัยเขาได้ไหมแม่อันนี้ถาม หรือมันยังทำ

เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเขา

แต่เขาต้องทำให้ลูกเขา
ฟังแม่คนตายแล้วไปฟังแม่ของผู้ก่อเหตุมือมีดบ้างแล้วกันนะคะ

แม่บอกแบบนี้ว่าเธอยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับลูกนะ

แต่ว่าความที่หลักทรัพย์นะคะยังไม่เพียงพอ
แล้วก็บอกเลยว่าในเฟาลูกเนี่ยไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนแต่อย่างใดนะ
เสียใจนะที่ลูกตัวเองเนี่ยหวังดีจะเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นแท้ๆ
แต่กลายมาเป็นผู้ต้องหาซะเองค่ะ

ก็แสดงความเสียใจไปกับครอบครัวคนตายด้วยนะ
แต่แล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสเข้าไปพูดคุยนะคะ
ตอนนี้ขอหาหลักทรัพย์ในการประกันตัวลูกออกมาก่อนค่ะ